คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวแล้วกันอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีหรือเปล่า
แต่เราอยากให้มีเหลือเกินพี่เวียกับพี่อ้ำเล่นละครคู่กันเขาเมาส์กันมาว่าอย่างนี้ค่ะ
ก็ใจจดใจจ่อรอเหลือเกินนะคะแต่ล่าสุดค่ะเวียออกมาพูดแบบโอ้โห
เอาง่ายเลยคือดับฝันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่ายังไร้วี่แววจริงๆที่จะเล่นละคร
แล้วก็เวียยอมรับเลยนะว่าไม่ถึงขั้นต้องลดละครเรื่องอื่นเพื่อลง
คู่ละครกับอ้ำนะคะแต่หากมีโอกาสก็ยินดีค่ะ
ผมเองก็ไม่ได้มีคิวอีกแบบเป็นปีครับ

ดีใจมากๆตอนที่เคยเล่นร่วมกัน

แต่ว่าก็นั่นแหละก็คิวเคิลอะไรอย่างนี้

แต่จริงเราก็ยังเพิ่งไปตัดสินใจอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ผู้ใหญ่แหละ
ว่าสรุปเขาวางไว้ยังไง

เป็นซุปตาของช่องงานแต่ละคนก็ลัดตัวจริงเลย
มันก็เลยเป็นเรื่องของคิวที่มันไม่ลงตัว

นี่คุณโน๊ตอุดมคุณถ่ายแบบคู่กับคุณเบลล่ารานีนะคะ

ก็คุณเวียหยอดคำว่าน่ารักไม่น้อยนะคะ

ไปฟังกันค่ะ

ชอบจริงๆผมไม่ได้เข้มขนาดนั้นหรอก
เอาเป็นว่าเริ่มเริ่มเริ่มเล่นโซเชียลเป็น
เนี่ยเนี่ยมุ้งมิ้ง เนี่ย รู้ อาการว่า เออ มุ้ง มิ้งเนี่ยความรักจะไม่

ลง
ธรรมดาคนมีความรักนะคะ
หน้าตามันก็สดใสมีความสุขก็ออกทางหน้าตานี่แหละนะคะ
เด็กก็ต้องเด็กตามนะคะพี่เวียทำถูกแล้วนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าเบลล่าอาจจะได้ไปเป็นเกสรับเชิญ